คุณผู้ชมมานับตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า ระบาดในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะ
หนึ่งพฤติกรรมที่เรามักจะทำกันคือไปไหนก็ตามนะ
กดเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือล้างมือ ครับ แต่บางทีเนี่ยดูดีๆนะคุณผู้ชม ค่ะ

ฮะ มันบ่แม่นเจล อ่าใช่โยพอกันซ้ายทีใช่ โย ใช่ โย

ผสมวิตามินยี่ห้อหนึ่ง
นั่นน่ะสิก็ว่าอยู่
เนี่ยแล้วคนแก่คนเท่าก็ไปยืนรอกดด้วยกันนะสักพักหนึ่งมีคนมาบอก
ป้าป้าไม่ใช่เจลแอลกอฮอล์ เออ

เท่านั้นละวงแตกแยกย้ายเลยฮะ
มีคอมเมนต์มาแซวครับน่ารักดี

ชัยโยชัยโยชัยโยนี่บางคนก็บอกเอ๊ขวดเจลแอลกอฮอลมันแปลกนะ
มันขวดน้ำไม่ใช่เหรอนั่นน่ะไม่รู้ใครเอาไปวางไว้ตรงนั้นนะ
แม่กดผิดกันไป
คุณหมอฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ามันเจ็บจริงไหม
เขาลือว่าเจ็บนะ มันเจ็บใช่ไหมล่ะคุณหมอลองดูคลิปฮะ
ผมไม่เจ็บอย่างนั้น

โอ้โห ฮะ ฉีดไปยัง ฉีดไปยังพี่เบิร์ต
ตอนแรกก็ยังไม่ฉีดแต่เจ็บรอก่อน

ร้องจ้าเลยร้องไห้จ้าเลย
คุณหมอครับผมเจ็บ

นี่ครับคุณครูต้องมากอดปลอบใจนะครับ
สุดท้ายพอถึงคิวนะฮะใจสู้จริง
ยอมให้คุณหมอคุณพยาบาลฉีดนะฮะ

เพื่อนน้องล้อจนลูกบวชแน่นอน